คุณผู้ชมครับเรามาดูเรื่องของเจ็ดวันอันตราย
เริ่มต้นวันนี้ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมถึง สอง มกราคม

มอเตอร์ไซค์เปิดไฟใส่หมวกกันน็อก
ขับรถมีน้ำใจรักษาวินัยจราจร
ง่วงเหนื่อยเมื่อยเพลียพักสักนิดชีวิตจะปลอดภัย

แต่อุบัติเหตุก็หลีกเลี่ยงไม่ได้อีกเช่นเดียวกันนะครับ

ไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่ปฐุมธานีกันก่อน
เหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นบริเวณปากซอยสุขสวัสดิ์หก

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณหลักกิโลเมตรที่ เจ็ดสิบแปด
ถนนสายกาญจนบุรีไซโยกทองผาภูมิ

ขออภัยเมื่อกี้บอกปฐุมธานีไม่ใช่นิติกาญจนบุรี

พบรถกระบะชนกับเสาไฟเกาะกลางถนนจนขาด
ตัวรถกระเด็นข้ามไปอีกฝั่งของถนน
ในรถพบนายชะดาริสแพรกปานอายุ สามสิบสอง ปี
ถูกซากรถทับเสียชีวิตคาที่นะครับ
ต่อมาพ่อแม่และญาติของผู้เสียชีวิตเดินทางมาที่เกิดเหตุ
เสียอกเสียใจแล้วครับร้องไห้บระงมด้วยความเศร้าโศก

เรื่องต้นทั้งคู่ให้การว่าก่อนเกิดเหตุ
ลูกชายได้เดินทางมาหาที่สวนยางพาบราในพื้นที่อำเภอไซโยก
ซึ่งก็บอกให้นอนค้างนอนพักก่อนแล้วค่อยออกเดินทางไปตอนเช้า
แต่ลูกชายไม่ยอมพักแล้วก็ออกเดินทางกลับตัวเมืองในทันที
ไม่คาดคิดว่าจะเกิดอุบัติเหตุจนลูกชายเสียชีวิตนะครับ
จากกาญจนบุรีนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูกันที่มหาสารคามหน่อยค่ะ
เกิดอุบัติเหตุเป็นรถตู้โดยสารเสียหลักแล้วก็พุ่งลงไปข้างทาง
ชนป้ายบอกทางจนมันหักเป็นสองท่อนเลยค่ะ
จุดตรงนี้ก็คือถนนสายบรบือมหาสารคาม
ในที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะตอนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปเนี่ย
มีผู้บาดเจ็บร้องออกมาจากในรถ
ขอให้เจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือหน่อยมีทั้งหมดสิบรายค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวออกมาได้ส่วนใหญ่ก็จะได้รับบาดเจ็บคือหัวแตกนะคะ
ทีนี้ก็ต้องช่วยกันนำส่งโรงพยาบาลมหาสารคาม
และจากการสอบสวนก็ทราบว่ารถตู้โดยสารคันนี้

จะกลับที่ต่างจังหวัดก็คือที่จังหวัดร้อยเอ็ดในช่วงปีใหม่ค่ะ
พอมาถึงจุดที่เกิดเหตุคนขับหลับในค่ะคุณผู้ชม
เพลียจากการเดินทางก็เลยทำให้เสียหลัก
แล้วก็พุ่งลงไปข้างทางไปชนป้ายบอกทาง
จนหักมีผู้บาดเจ็บนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะสอบสวนโชเฟอร์รถตู้
เพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ

เกิดเหตุรถจักรยานยนต์แหกโค้งเสียหลัก
ฟุตปาดกระเด็นจนกระแทกต้นไม้นะครับ
บนถนนมุกดาหารคำชะอี
ในที่เกิดเหตุพบศพชายไม่ทราบชื่ออายุประมาณสามสิบปี

คาวาซากินินจาสีเขียวดำ
สภาพใหม่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
สอบถามไม่มีใครทราบว่าผู้ตายเป็นใคร

หรือว่าเพื่อนมาสอบถามถึงสาเหตุในครั้งนี้
สันนิษฐานว่าผู้ตายน่าจะเดินทาง
ไปดูคอนเสิร์ตในตัวจังหวัดและอาจขับรถมาด้วยความเร็วสูง
ก่อนจะเสียหลักแหกโค้งพุ่งชนฟุตปาดจนเสียชีวิตดังกล่าวครับ
ก็นับได้ว่าเป็นรายแรกที่เสียชีวิต
ในช่วงของการบรณบรงค์เจ็ดวันอันตราย
ช่วงเทศกาลปีใหม่ของจังหวัดมุกดาหารนะครับ
ตอนนี้ก็เริ่มนับยอดเริ่มดูเรื่องของสถิติ
ผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บแล้วก็ยอดอุบัติเหตุกันแล้วนะครับ
ด้านของพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
เป็นประธานในการเปิดศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน

ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้า

โดยปีนี้มุ่งบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด
วดขันวินัยจราจรเข้มข้น
ตั้งจุดตรวจเฝ้าระวังจุดเสี่ยงเพื่อลดอุบัติเหตุ
เข้มการขับรถเร็วดื่มแล้วขับ
แล้วก็ไม่ใช้อุปกรณ์นิรภัยครับ
ขณะเดียวกันสร้างการสัญจรปลอดภัย
และอำนวยความสะดวกในการเดินทางแก่ประชาชน
พร้อมกับตั้งเป้าลดจำนวนครั้งของอุบัติเหตุ
จำนวนผู้เสียชีวิตและจำนวนผู้บาดเจ็บให้น้อยลง
เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งปีที่ผ่านมาคือระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม ปี หกสิบ
ถึงวันที่สามมกราคมปีหกหนึ่ง
เกิดอุบัติเหตุขึ้นจำนวน สามพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด ครั้ง
มีผู้เสียชีวิตถึง สี่ร้อยยี่สิบสาม ราย
บาดเจ็บ สี่พันห้า ราย
เกิดจากรถจักรยานยนต์มากที่สุด
ส่วนวันและเวลาที่มีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บมากที่สุด
คือช่วงส่งท้ายปีเก่าข้ามไปยังต้นปี
คือวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี หกสิบ
ตั้งแต่เวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาไปจนถึงเวลาตีสอง

จะถือเป็นช่วงที่มีอุบัติเหตุมากสุดนะครับ
คุณผู้ชมก็ส่งเข้ามาหน้าจอส่งไลน์เข้ามา
อยากให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านปีใหม่ปลอดภัยจากอุบัติเหตุ
ขอบคุณคุณธนิดาด้วยแล้วก็ขอบคุณท่านอื่นที่ส่งมาด้วยนะครับ